เรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นในครอบครัว
เขาบอกว่าสามีและภรรยายิงปืนใส่กัน
ตัวสามีนะเอาปืนมาบอกว่าจะหยอกล้อจะเล่นกับภรรยา
ปรากฏว่าภรรยาบอกเอาปืนมาทำไม และยื้อแย่งกัน
จังหวะที่ยื้อแย่งยื้อแย่งปั้งเข้าเมียค่ะ
ลั่นเข้าเมียเลยนะฮะ เมีย ตาย ครับ ใช่ เจาะ เข้าคอเลยอะคุณผู้ ชม
เหตุสลดที่เกิดขึ้นนี้โอ้โหเรื่องของปืนผาหน้าไม้
มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเล่นกันเลยนะตำรวจภูทรโนนสูง
แล้วก็แพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบค่ะ
เพราะเหตุการณ์นี้มีคนตายในบ้านนะอยู่ที่ตำบลหนองขอนกว้าง
ที่อำเภอเมืองอุดรค่ะบ้านนี้นี่ศพภรรยาค่ะ
นางสาวอรการชะโลบนอายุห้าสิบห้าปีจมกองเลือดอยู่ในห้องนอนนะ
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยเจอเป็นกระสุนปืน
เจาะเข้าที่คอด้านขวาทะลุคอซ้ายแล้วก็มีปลอกกระสุนเก้ามม.
นี่แหละค่ะตกอยู่สองปลอกนอกห้องนอนอีกหนึ่งปลอกนะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือสามีของนางสาวอรการนี่แหละค่ะ
คือลุงบุญเพ็งพลงามอายุหกสิบหกปีแล้วก็เป็นอดีต
เจ้าหน้าที่อศจังหวัดอุดรธานีตำรวจคุมตัวเอาไว้นะคะ
แล้วก็ฝั่งสามีเนี่ยยังอยู่ในอาการเมาอยู่เลยแต่สามีเนี่ยร้องห่มร้องไห้
เสียใจที่เมียตายแล้วปืนเนี่ยโดนอาวุธปืนลั่นใส่ที่แขนด้านซ้าย
กระสุนฝังในคือเอาง่ายเมียตายกระสุนเข้าคอใช่ไหมคะ
แต่ฝั่งสามีก็เจ็บด้วยเหมือนกันนะคะ
กระสุนฝังในอยู่ที่แขนเจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรต่อไปค่ะ ส่วนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
หลานคือนายพิรศักดิ์พลงามเอาไปซ่อนเอาไว้ที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน
อาวุธนั้นคืออันนี้แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ปืนเก้ามอมอเพราะว่ากลัวไงที่หลานต้องเอาไปซ่อนอะ
กลัวว่าฝั่งสามีเนี่ยนะจะยิงตัวตายตามเมียไป
ตำรวจก็ไปตรวจยึดเอาไว้ได้ไปค้นอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ
แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานหลานชายบอกแบบนี้ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ฝั่งลุงบุญเพ็งเนี่ยนะไปดื่มกินที่บ้านญาติ
ส่วนคุณป้าซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนหรอก
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขี่รถมาส่งลุงบุญเพ็งที่บ้าน
แล้วก็ไปบ้านพี่ชายอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักห้าสิบเมตรได้
แล้วผ่านไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมสิบห้านาทียี่สิบนาทีได้ได้
ยินเสียงปืนอะปั้งปั้งปั้งขึ้นมาสามนัด
แล้วพอไปดูอีกทีนึงเห็นแล้วตอนนั้นคือลุงกำลังกอดศพป้า
แล้วก็ร้องไห้ลุงบอกว่าทำปืนลั่นใส่ป้านะคะ
ได้ยินเสียงปืนเสร็จ

ใช่ครับก็เลยเปิดรีบเข้ามาก็เลยไปดูหน้าต่างครับ
ก็เห็นแกเห็นแกนอน
เห็นแกนั่งกอดศพอยู่ร้องไห้
ว่าอันนี้ตายแล้ว
ว่าอาทำปืนลั่นใส่ผมก็เลยรีบเปิดประตูรีบงัดเข้าไปครับ
นี่ค่ะที่หลานบอกนะว่ามาเห็นอีกทีนึง

แต่ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินแต่เสียงปืนนะ
ไม่รู้ว่ายื้อแย่งหรือปืนลั่นอะไรจังหวะไหนเนาะ
ค่ะทีนี้ฝั่งลูกชายของลุงบุญเพ็งบ้าง
ลูกชายก็คือนายสารวุฒิพลงามบอกนะ
ว่าพ่อมาอยู่กินกับเมียใหม่สามปีแล้ว
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของพี่สาวที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ
ก็ให้พ่อมาอยู่เฝ้าบ้านกับเมียใหม่
ที่อำเภอหนองหานนะคะเป็นบ้านเกิดของฝั่งผู้หญิงเขา
พอตกเย็นทั้งพ่อแล้วก็ภรรยาก็กลับมาที่บ้าน
ค่ะแต่ว่าพ่อก็ไปกินต่อที่บ้านญาติจนดึกจนดื่นไง
พอหลานมาส่งพ่อที่บ้านก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
มีการเอาปืนมาขู่กันยื้อแย่งกันจนปืนมันลั่นแล้วพ่อบอก
แค่ว่าพ่อพลาดไปเองจริงพ่อรักภรรยาคนนี้มากเลย
นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคะทางฝั่งตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยลุง
บุญเพ็งเนี่ยนะ เขาบอกว่าตำรวจต้องอายัดตัวเอาไว้เพราะ
ตัวลุงบุญเพ็งเองก็ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมที่บอกว่าโดนกระสุน
ฝังในที่แขนนะคะโดนปืนลั่นใส่แขนซ้ายนัดหนึ่งตอนนี้ยัง
อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรนะเดี๋ยวจะมีการตรวจหาคราบ
ขม่าวดินปืนแล้วเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำด้วยค่ะ ตอนที่
ตำรวจไปควบคุมตัวเขาบอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจผม
ควบคุมตัวไว้นะฮะ
มันมีจังหวะหนึ่งนะคุณนะที่เขาซุดลงกับพื้นเหมือนกัน
ร้องไห้ปาดน้ำตาเหมือนกันนะบอกว่าพลาดไปแล้วพลาด
ไปแล้วเพราะจริงเนี่ยนี่จังหวะนี้มีเสียงไหมครับ
ขอฟังเสียงจังหวะนี้หน่อยนะฮะ
เออเออเออ
ส่งรูปไปให้ ฟังเขา
แหละ

ที่ลุงบุญเพ็งก็ร้องไห้เสียใจที่เสียภรรยาไป
ใช่เขาบอกแค่เอาปืนมาหยอกล้อภรรยาเอง
ไม่คิดว่าภรรยาจะมายื้อแย่งปืน